คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นเรื่องของการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุกันหน่อยนะ

ปีหน้าเขาบอกว่าผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการที่ได้รับเบี้ยอุดหนุนเนี่ย
ไม่ต้องลำบากเดินทางไปรับด้วยตัวเองแล้วนะ
เพราะว่าก็เข้าใจว่าหลายคนบางทีเดินทางไม่ค่อยสะดวกนะคะ
กรมบัญชีกลางเขาจะจ่ายเงินตรงบัญชีเงินฝากของผู้มีสิทธิ์พร้อมกันทั่วประเทศ
มกราคมปีหน้าค่ะ
นายภูมิศักดิ์อรัญญาเกษมศุกร์อธิบดีกรมบัญชีกลางบอกว่า
ตั้งแต่ปีหน้ากรมบัญชีกลางจะใช้วิธีการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
และเงินเบี้ยความพิการตามโครงการบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม
ด้วยวิธีโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของผู้มีสิทธิ์โดยตรงไปเลยนะคะ
ไม่ต้องไปรับเงินกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปทอีกต่อไปแล้ว
โดยจะสามารถจ่ายเงินได้ครบทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ แห่งในเดือนมกราคมปีหน้า
มีรอบการจ่ายทุกวันที่สิบของเดือนค่ะ
ถ้าเดือนไหนวันที่สิบตรงกับวันหยุดราชการ
ก็จะจ่ายในวันทำการก่อนวันหยุดนั้น
วิธีนี้น่าจะช่วยลดขั้นตอนการทำงานแล้วก็แบ่งเบาภาระงานให้กับเจ้าหน้าที่
รวมถึงอำนวยความสะดวกให้กับผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ